ที่ร้อยเอ็ดมีคดีที่โหดเยี่ยมไม่แพ้กันนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่ามีอากงท่านหนึ่งนะครับอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้ว
ก็ที่บ้านเนี่ยก็เป็นร้านขายของชำอยู่คนเดียว
เพราะเอิญภรรยาอายุเจ็ดสิบสองเนี่ยไปต่างจังหวัดก็เลยให้เฝ้าร้านอยู่คนเดียว
แล้วติดต่อไม่ได้นะฮะเลยให้คนแถวบ้านมาช่วยดูให้
ได้กลิ่นเหม็นเน่ามาจากร้าน ถูกฆ่าชิงทรัพย์อยู่ในร้าน
แล้วร่องรอยในที่เกิดเหตุเนี่ยแสดงว่าคนร้ายมันใจเย็นมาก
ยังมีขวดเบียร์ที่เหมือนกับนั่งดื่มเบียร์
มีการสูบบุหรี่อะไรพวกนี้ด้วยนะครับที่เป็นร่องรอยที่ทิ้งเอาไว้
ในท้องที่ของสพเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้นเป็นร้านขายของชำในพื้นที่หมู่ห้าบ้านดงกลาง
บ่ายเมื่อวานนี้ครับ เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุว่าเจ้าของร้าน
ก็คือนายสมบัติรานีเวศอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี ถูกฆ่านะฮะ
แล้วก็ทิ้งศพไว้ในร้านบาดแผลถูกแทงด้วยของมีคมที่แผ่นหลัง
คอก็ถูกเชื่อดเป็นแผลลึกคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสามวัน
ก่อนมีคนมาพบศพ ภรรยาของ นายสมบัติอายุเจ็ดสิบสองปีนะครับ
บอกว่า เธอกับสามีเปิดร้านขายของชำกันมานานสิบกว่าปีแล้ว
เป็นที่รู้จักของชาวบ้านในระแวกดี แต่ว่าในช่วงเกิดเหตุเนี่ย
ภรรยาไปหาหลานที่ยะโสธรไปหลายวันนะก็ ให้อากงสมบัติเนี่ยอยู่ร้านคนเดียว
ก็คุยกันทางโทรศัพท์โทรหากันตลอดแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโทรมาแล้วติดต่อไม่ได้
กระทั่งเมื่อวานนี้สิบห้าตุลาคมนะเมื่อวานวันอังคาร จากวันเสาร์มาวันอังคารนะครับ ค่ะ
ภรรยาของอากงสมบัติบอกว่าชักยังไงละโทรมาแบบกี่วันกี่วัน ไม่มีใครรับสายไม่สบายใจ
ก็เลย รีบเดินทางกลับมานะแต่ว่าทีแรกเนี่ยให้ชาวบ้านช่วยดูให้แล้วเขาได้กลิ่นแบบ
มันเหมือนเหม็นเน่าเหมือนกลิ่นศพออกมาด้วยนะครับก็เลยรีบเดินทางกลับมา
พอมาถึงร้านเคาะประตูเรียกไม่มีเสียงตอบประตูก็ถูกล็อกจากด้านในนะ
หน้าร้านเนี่ยกุญแจมันล็อกจากข้างในมันก็เหมือนกับคนที่อยู่ในบ้านล็อก
ให้ลูกชายปีนขึ้นมาจากชั้นบนเข้าไปดูปรากฏว่าสามี นอนเสียชีวิตถูกทำร้ายถูกแทงถูกปาดคอ
ซึ่งทางภรรยาบอกว่าไปตรวจสอบในบ้านนะครับเงินในลิ้นชักเนี่ยจำได้ว่ามีประมาณสามหมื่นบาทหายไป
ว่าคนร้ายคงทำทีเข้ามาซื้อของพอสบโอกาสก็เลยฆ่าชิงทรัพย์แล้วก็หลบหนีไป
ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายอยู่นะครับตอนนี้ก็ต้องไปไล่ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดในจุดต่าง
ไปตามความคืบหน้าของคดีนี้
ได้คุยกับลูกชายของผู้ตายนะครับ

คุณพ่ออยู่บ้านคนเดียวคาดว่าผู้ก่อเหตุ

เพราะว่าถึงรู้ว่าที่บ้านเนี่ย
มีคุณพ่ออยู่คนเดียวอายุมากแล้วเจ็ดสิบเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นคนร้ายเข้ามาเนี่ยเหมือนกับรู้ความเคลื่อนไหว
ว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
พบร่องรอยของคนร้ายที่คาดการณ์ได้ว่าช่วงเกิดเหตุ
น่าจะเป็นช่วงประมาณหนึ่งทุ่ม
คนร้ายทำทีเข้ามาขอซื้อเครื่องดื่ม
แต่ว่าด้านหน้าที่มีอยู่ในตู้ข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะไม่เย็นพอนะครับ
ไม่รู้ว่าอาจจะบอกคุณตาก็ได้ว่ามันไม่เย็นขอใหม่
นายสมบัติก็เลยเข้าไปหยิบจากตู้เย็นในครัว
ซึ่งระหว่างนี้ที่เดินเข้าไปในครัวคนร้ายเดินตามเข้าไป
แล้วคงมองเห็นกันไกลที่วางอยู่บนจักรเย็บผ้าก็หยิบติดมือไปด้วย
จากนั้นตอนที่ผู้ตายกำลังเปิดตู้เย็นเพื่อหยิบเครื่องดื่มให้
เป็นจังหวะที่เผลอแล้วก็หันหลังให้คนร้าย
คนร้ายก็เลยใช้กระไกรกระหน่ำแทงจากทางด้านหลังซึ่งมีแผลอยู่แปดแผล
คาดว่านายสมบัติถูกแทงแล้ว พยายามที่จะหนีนะฮะ
เพราะว่าไปล้มลงอยู่ที่ประตูหลังบ้านซึ่งตรงนั้นคนร้ายยังกระหน่ำแทง
มีแผลอยู่ข้างลำตัวอีกฝั่งละสามแผล
แล้วคงจะไปหยิบมีดทำครัวมาอีกปาดคอไปอีกสองแผล
นี่เขาเจ็ดสิบเจ็ด โหดเยี่ยมมากนะ
คือคาดว่ามันอาจจะรู้ว่ากงจำหน้าได้
ก็เลยต้องเอาให้ตายใช่กะเอาให้ตายเลย
เนี่ยฮะก็ตายจริงนะครับก็โหก็ทำเขาขนาดนี้
คนร้ายยังเดินขึ้นไปบนชั้นสองของบ้านนะครับ
ไปเอาผ้าห่มมาสองผืนมาคลุมทับร่างของนายสมบัติเอาไว้นะ
อาจจะป้องกันกลิ่นหรือว่าป้องกันคนส่องมาจากข้างนอกหรือยังไงก็ไม่รู้แหละ
มันเอาผ้าห่มจากบนบ้านสองผืนมาคลุมศพเอาไว้
แล้วเอากุญแจประตูหลังบ้าน ไปล็อกประตูม้วนเหล็กหน้าร้าน โดยล็อกจากข้างใน
ให้คนเนี่ยถ้ามองจากด้านหน้าบ้านจะรู้สึกเหมือนกับว่าบ้านปิดโดยล็อกจากข้างใน

จากการตรวจสอบในร้านยังพบร่องรอยที่คาดว่าคนร้ายไปหยิบพลาสเตอร์มาด้วยนะครับ
เพราะว่าคนร้ายคงจะมีบาดแผลจากการก่อเหตุ
ก็เลยไปเอาพลาสเตอร์มาปิดบาดแผลของตัวเอง
แล้วก็หยิบเบียร์มาดื่มอีก
ค้นเอาเงินในลิ้นชักไปซึ่งมีอยู่ประมาณสามหมื่นบาท
มีขวดเบียร์เนี่ยที่ทิ้งอยู่หลังบ้าน
ก็เลยคาดว่ามันคงนั่งดื่มเบียร์ตรงเนี้ยนะครับ
พอเสร็จเรียบร้อยก็ปีนกำแพงหลังบ้านหลบหนีไป
วางกุญแจก็จะปิดร้านอยู่แล้วอาจจะมาขอซื้อของ
แล้วแกก็คงไม่ชะล่าใจไม่คิดว่าอะไร
ก็เดินเข้าไปมันก็ตามเข้าไป
อาจจะแทงกันเสร็จแล้วเนี่ยก็รีบมาปิดประตู

บอกว่าติดต่อได้ครั้งสุดท้ายคือวันเสาร์นะฮะสิบสองตุลาคม

บอกว่าเมื่อวันที่สิบสองตุลาคม
ก็อยู่ที่บ้านกับสามียังเห็นผู้ตายก็คือนายสมบัตินะเปิดร้านตามปกติ
สักประมาณสองทุ่มก็ยังเห็นว่าที่ร้านเนี่ยไฟก็เปิดอยู่ นะเพื่อนบ้านเขาก็ขึ้นไปนอนกัน
สามีตามขึ้นมาบนบ้านตอนประมาณเกือบสามทุ่ม พอเช้าวันที่สิบสามตุลาคมตื่นขึ้นมา
พบว่าร้านค้าของผู้ตายปิด ก็ไม่ได้เอกใจอะไรคิดว่าเออสงสัยวันนี้คงตื่นสายมั้ง
ก็ไปทำบุญตักบาทกันวันนั้นวันออกพรรษาวันอาทิตย์จนกระทั่งเมื่อวานนี้ วันที่สิบห้าตุลาคม
ภรรยาของผู้ตาย มาที่ร้านเพราะว่าโทรศัพท์มาหาทุกวันแล้วโทรไม่มีคนรับสายบ้านก็ปิดล็อกเนี่ยนะฮะ
ก็เลยมาขอปีนระเบียงบ้านของเพื่อนบ้าน

ก็เปิดสองทุ่มก็เปิดแม่ขึ้นขึ้นไปนอนคือสองทุ่มแต่ว่าแฟนแม่จะไปไปมาสองทุ่มคือประมาณนี้แหละคิดว่านี่ แต่ว่าร้านพ่อท่านปิด
พ่อท่านปิด เพราะว่าแม่ปิดบ้านก่อนเล่า
ปกติร้านขายของชำร้านนี้นะครับ
เขาก็จะเปิดหกโมงเช้า

ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นชาวบ้านแถวนี้
หรือไม่ก็นักศึกษาที่พักอยู่แถวนี้

ตอนนี้ตำรวจก็กำลังรวบรวม

เฉพาะกล้องวงจรปิดในพื้นที่

แล้วก็จะสอบปากคำผู้ต้องสงสัยนะฮะ

ค่ะ ภรรยาก็บอกว่า
ว่าให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้ให้เร็วที่สุด
เพราะว่าพฤติกรรมมันโหดเยี่ยมจริง
เวลาที่ร้านขายของชำที่เขาเปิด
กลางวันหรือว่ากลางคืนแล้วก็มีคนเท่าคนแก่

เดี๋ยวนี้เขาใช้วิธีปิดประตูเหล็ก

บางทีมันอันตรายให้เข้ามาข้างในแล้วไว้ใจไม่ได้
แล้วร้านแบบนี้คนรู้ว่ามีเงินสดไง
แล้วก็โหนะคะโหดเยี่ยมจริงส่วน